ดูเรื่องอันตรายอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
คือจริงโค้งตรงนี้เป็นโค้งที่สวยงามนะครับ
บนเขาค้อแล้วก็นักบิดมอเตอร์ไซค์เนี่ย
ชอบมาบิดวนไปเวียนมาเพื่อที่จะถ่ายภาพให้ได้ภาพที่สวยงาม
แต่มันเกิดเหตุเศร้าสุดท้ายจบด้วยความตายนะครับ

เป็นคลิปที่แฟนผู้ตายเป็นคนถ่ายไว้เองนะฮะ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะคลิปนี้มีความยาวเพียงแค่สิบเจ็ดวินาทีนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ในช่วงบ่ายนะครับ

นายธวัชชัยอายุแค่ยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง
สีน้ำเงินดำลงจากเนินมาอย่างรวดเร็ว
แล้วก็หลุดโค้งเข้าปะทะกับรถเก๋งที่ขับมาช่องทางตรงข้าม
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณโค้งภูตาลีถนนพิศนุโลก
ลมศักดิ์หรือว่าเขาค้อที่ตำบลน้ำสุนอำเภอลมศักดิ

ก็เป็นเหตุการณ์เศร้าแล้วฮะเพราะว่าเหตุการณ์นี้นะครับ
เดินทางมาเที่ยวเขาคอที่นี่เหมือนกันนะครับ
จากนั้นมีการแวะพักจุดพักรถ
แล้วก็แฟนสาวของผู้ตายคือแฟนสาวของนายธวัชชัยเนี่ย
ลงไปเข้าห้องน้ำ แล้วก็เดินออกมา
เวียนไปวนมาอยู่ที่โค้งภูตาลีแห่งนี้
เพราะโค้งนี้คือเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกเป็นโค้งที่จริงก็สวยงาม
แต่ก็ต้องเตือนว่ามันไม่ใช่สถานที่ที่จะมาถ่ายรูปให้ได้รูปสวย
ตอนกำลังเข้าโค้งตัวเอียงเข้าโค้งสวยมันถ่ายไม่ได้
มันจะมีอุบัติเหตุแบบนี้แล้วคุณเชื่อไหมว่า
ตอนนั้นเพื่อนก็กำลังถ่ายคลิปผู้ตายกำลังเข้าโค้งอยู่
แฟนสาวผู้ตายออกมาจากห้องน้ำก็หยิบโทรศัพท์มือถือ
มาถ่ายคลิปผู้ตายพอดิบพอดี
ใครจะคิดล่ะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่จะถ่ายได้ก่อนที่จะเสียหลัก
แล้วก็ไปชนรถฝั่งตรงข้ามจนเสียชีวิต
ใช่นะครับส่วนรถเก๋งฝั่งตรงข้ามที่เขาขับมาตามปกติ
ก็มีนายรณชัยอายุ สามสิบสาม ปีเป็นผู้ขับขี่
แล้วก็เดินทางมากับภรรยาแล้วก็ลูกสาวนะครับ
ก็ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะฮะ
จากการสอบสวนนะครับก็อย่างที่บอกไปว่า
บิ๊กไบท์ของผู้ตายเขามาเที่ยวที่เขาค้อ
จากนั้นก็จะมาถ่ายรูปตรงโค้งตรงนี้กันนะฮะ
เรื่องคดีนั้นนะครับร้อยตำรวจเอกนิรุธกองศรีพนักงานสอบสวนสพลมศักดิ์จังหวัดเพชรบูรณ์
เปิดเผยว่าด้านคดีคงไม่มีการดำเนินคดีอะไรกับนายธวัชชัยนะครับผู้เสียชีวิต
ที่เขาก็ขับมาตามปกติในช่องทางที่เขาขับขึ้นเขามานะฮะ
แล้วก็ทางญาติของผู้เสียชีวิตไม่ติดใจเอาความใดทั้งสิ้น
ส่วนทางด้านของนายรณชัยที่ขับรถมาแล้วก็รถเสียหาย
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยพร้อมครอบครัวก็ไม่ติดใจเอาความอะไรทั้งสิ้นนะครับ
ทางตำรวจเนี่ยคุณเขาเตือนเลยนะเตือนไว้แบบนี้นะครับ
เขาค้อไม่ใช่สนามแข่งนะครับไม่ใช่สถานที่ที่จะมาถ่ายคลิป
การเข้าโค้งที่สวยงามผู้ตายก็เช่นกันขับขี่ไปมาหลายรอบ
จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุได้มีการให้แฟนสาวลงไปเข้าห้องน้ำ
แล้วก็มีการถ่ายคลิปนี้นะครับจนเกิดอุบัติเหตุในที่สุดนะฮะนี่แหละครับคุณผู้ชมครับก็
สิ่งที่ทางเพื่อนของผู้ตายเองเขาก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจกับผู้ตายนะฮะแล้วก็ครอบครัว
เพราะว่าก่อนหน้านั้นผู้ตายก็เคยโพสต์มาเหมือนกันนะ
บอกว่าเคยแหกโค้งด้วยการขี่บิ๊กไบท์ไปแหกโค้งอีกที่แล้ว
แล้วก็ก่อนที่จะมาจบชีวิตเนี่ยผู้ตายก็มีการโพสต์บอกว่า
เดี๋ยวจะมีภารกิจเข้าโค้งที่เขาค้อ แล้วก็กลายเป็นคลิปเมื่อกี้

คุณผู้ชมฮะเมื่อคืนนี้นะครับก็มีการนำศพผู้ตายมาที่บ้าน
บรรดาญาติผู้ตายก็มาเฝ้ารอรับศพด้วยความเสียใจ
แล้วก็ร่ำไห้ระงมเลยฮะท่ามกลางบรรยากาศที่เศร้าสลด
ต่อการจากไปของผู้ตายในวัยแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ

ใช่ค่ะเรื่องใบขับขี่บิ๊กไบท์นี่เดี๋ยวต้องรอดู
จากกรมการขนส่งทางบกด้วยนะคะ
เห็นบอกว่าเดี๋ยวพฤศจิกายนนี้จะมีการเปลี่ยนเกณฑ์นิดหน่อย
เพราะว่าคือคนที่จะมีใบขับขี่บิ๊กไบท์ได้เนี่ย
จะต้องมีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลก่อน
ตอนอายุสิบแปดแล้วต้องมีมาอย่างน้อยสามปี
แปลว่าจะขี่บิ๊กไบท์ได้คือต้องอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีขึ้นไป
แล้วใบขับขี่นี้อายุห้าปี
คือเขาถ่ายรูปบิ๊กไบท์ติดกับใบขับขี่เอาไว้เลย
ศึกษารายละเอียดด้วยนะฮะช่วงนี้นะฮะ